คุณผู้ชมค่ะมาติดตามอีกหนึ่งโครงการดีๆกิจกรรมดีๆของพี่เชษสมายบัฟฟาโล
จำได้ใช่ไหมว่าพี่เชษกับพี่ก้องห้วยไร่เนี่ย
สำหรับการระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลชนบุรีนั่นเองค่ะ
เมื่อเย็นวานนี้นะคะพี่เชษและศิลปินรุ่นน้องคุณก้องห้วยไร่
รวมทั้งทีมงานนักศึกษามหาวิทยาลัยบูรพานักวิ่งชาวชนบุรีนะคะ
ได้ร่วมกันวิ่งในโครงการวิ่งหนึ่งร้อยล้านวิ่งด้วยใจ
มอบให้โรงพยาบาลชนบุรีระยะทางประมาณกว่ายี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ถ้าหากว่าวิ่งผ่านพื้นที่ไหนช่วยกันบริจาคด้วย

เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะมีหน่วยงานเจ้าหน้าที่มารับเงิน
หน่วยงานทีมแพทย์ต่างมารับไปเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง
ทางด้านของคุณก้องห้วยไร่เองก็อาสามาช่วยวิ่งระดมทุน

เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าคุณก้องห้วยไร่
เบี้ยวทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปกับโตโน่ภาคิน จริงเท็จยังไงอ้าวเคลียร์กันเลยค่ะ อันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยว
จะคุยกับทางบริษัทเอานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันครับผมผมว่าศิลปินยังไงมันผมไม่รู้หรอกครับคือหน้าที่ของนักร้องก็ไปทำงานตามที่เขาจ้างนะครับที่ไหนจ้างเราก็ไปแต่ว่าเราเราไม่ได้รู้เรื่องเรื่องตื้นลึกหนาบางอะไรครับ
เอาล่ะสำหรับประเด็นของคุณก้องห้วยไร่เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าสำหรับใครที่อยู่แถวจังหวัดชนบุรี
จังหวัดใกล้เคียงที่เห็นพี่เชษกับพี่ก้องวิ่ง
ก็สามารถบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลชนบุรีได้นะคะ